แต่ถ้าพูดถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหาร
ทุกวันนี้นะเขาก็จะต้องมีการที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันและลดปัญหาโลกร้อน

เดี๋ยวนี้นะต้องใช้ใบตองค่ะมาห่ออาหาร
ไปดูดีกว่าว่าไอเดียนี้บันเจิดขนาดไหน
ดีครับให้ใบตองห่ออาหารทุกชิ้น
ให้คุณใบตองห่อให้มือหงิกไปเลยครับ
ดิฉันดูมีประโยชน์ขึ้นมาทันที

ใบตองสวยและเก่ง สำหรับน้องใบต่ องนะคะ ใช
แต่ถ้าเป็นใบตองที่เป็นแบบธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ
สามารถที่จะนำมาเป็นห่ออาหารแบบนี้ได้แล้ว
นี่คือไอเดียสุดสร้างสรรค์ของ
น้องวะไลพรดาแลหมันค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนควรโดนวิทยา
อำเภอควนโดนจังหวัดสตูน

ออกมาหน้าตาเก๋ไก่น่ารักน่ารับประทาน
แล้วก็มีการแชร์ไปในโลกโซเชียล

ก็เลยไปถามไอเดียของน้องหน่อยว่า
ได้ไอเดียนี้มายังไง

ที่น้องศึกษาอยู่ที่โรงเรียนควรโดนวิทยานี้นะคะ
เป็นโรงเรียนปลอดขยะ
เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมรณรงค์เรื่องของการดูแลกำจัดขยะ
แล้วก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนก็เปิดโอกาสให้คนภายนอกเนี่ย

พอมาขายก็มีคนซื้อก็ทิ้งขยะเกลือนกลาย

ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยให้เด็กนี่นะคะ
นำอาหารมาจำหน่ายโดยฝากขายที่ร้านสหกร
เพื่อหนึ่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็คือส่งเสริมให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียนด้วย
ตอนแรกน้องวลัยพรก็ทำเป็นกล่องกระดาษมานี่แหละค่ะ
ต่อมาทางผู้อำนวยการก็แจ้งว่า

จะต้องปลอดวัสดุที่ก่อให้เกิดขยะ
เพื่อลดปัญหาโลกร้อนลดปริมาณขยะในโรงเรียน
น้องวลัยพรก็คิดแล้วฉันจะทำยังไงดี
โดยการเอาใบตองที่เป็นพืชธรรมชาตินี่แหละค่ะ

เพราะว่าแซนวิชเนี่ยมันมีไส้ใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วมันก็สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ
พอไปวางขายปรากฏว่าเพื่อนในโรงเรียนชอบมากจากที่เคยทำส่งวันละสิบชิ้นชิ้นละสิบบาท
ตอนนี้ออเดอร์เพิ่มแล้วนะ เป็นวันละยี่สิบถึงยี่สิบห้าชิ้นแล้วคุณชนะ ยังไง
รายได้ของน้องเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเป็นการเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน
แล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทำให้น้องเนี่ยขายดิบขายดียิ่งเปลี่ยนมาเป็นใบตองด้วย
ก็ยังสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยใบตองก็ดีด้วยย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยอีกด้วยนะ
ไปฟังไอเดียบันเจิดของน้องวลัยพรกันค่ะ
คือจุดตรงนี้คือเป็นจุดเบิกทางของเราเนาะทำให้เราให้แบบว่า
แล้วเขาได้รู้จักว่าภาวะโลกร้อนยังไงทำให้กับว่า
ทำให้เขาแบบว่าดูรักลูกขึ้นแล้วก็ทำแบบว่า
ให้ตอนนี้คือเราเป็นจุดแรกที่ทำคนต่อต่อไปพอเห็นเราทำเขาอาจจะทำตามก็ได้
เพื่อที่จะไม่ให้มีขยะคะไม่ห่วงค่ะเอาไปเลย
ไม่ห่วงก็หาไปใช้ได้ อารมณ์ดี ไม่ห่วงไม่ห่วงตอนนี้ คุณอารมณ์ดีอะไรขนาดนั้นอะ
เมื่อไหร่จะเอาออกได้เนี่ย เอาก็แก้เคล็ดไง
แก้ไปแล้วคุณผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมว่าเสื้อตัวนี้สีส้ม
จะได้ไม่ต้องส่งมาเสื้อสีม่วงสวยใช่ไหม บอกเสื้อสีส้มสวยนะคุณผู้ชมนะ
ดิฉันขออนุญาตนะคะ คุณก็ใส่สีม่วงเหมือนกัน ต้อง ครับ อะไรอะ
หลังไม่เห็นนะคุณใบตอง เดี๋ยวรถข้างหลังเห็น
อ๋อโอเคแก้เคล็ดไปคุณชนะ ผมไม่ใช่ช้าง
คุณชนะเขาเรียกว่าทำยังไงก็ได้อย่างนั้น กลัวไม่เห็นใช่ไหม
เออทำไง ปิดหน้ามันซะอย่างนี้เลย บ้านะ